งานแถลงข่าวกันหน่อยนะครับในศึกแดงเดือดที่เมืองไทยจะแข่งขันวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งทางแมนยูเองแล้วก็ลิเวอร์พูลยืนยันส่งชุดใหญ่มาแน่นอนครับ
ครั้งแรกในทวีปเอเชียครับจะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
ข่งขันเวลาสองทุ่มนะครับหนีอากาศร้อนหน่อยนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งจุแฟนบอลในเกมนี้เนี่ยก็บอกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ภายในงานเนี่ยมีคุณวินิตเลิศรัตนาชัยหัวเรือใหญ่จัดการแข่งขันนะครับ
มีแอดดิโคฟิลบาร์อดีตนักเตะของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลรวมไปถึงคุณจิรายุทธทรัพย์ศรีโสภานะครับ
หนึ่งในผู้สนับสนุนหลักร่วมแถลงข่าวนะครับ
ในการแข่งขันก็มีกติกานะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเกมนี้เนี่ยจะมีผู้ชนะแน่นอน
จะมีทีมที่ได้ชูถ้วยแชมป์เพียงทีมเดียวเพราะหากจบเก้าสิบนาทีครับ
ด้วยผลเสมอไม่ว่าจะสกอร์ใดก็ตามจะทำการตัดสินหาผู้ชนะด้วยการยิงลูกจุดโทษทันที
ขณะที่ทีมงานผู้ตัดสินนะครับก็จะใช้ผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมด
จากศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับโดยจะถ่ายทอดสดไปกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับ
จำนวน แปดหมื่นห้าพัน ที่นั่งทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ

ยืนยันว่าทั้งสองทีมจะขนผู้เล่นตัวจริงมาอย่างแน่นอน
เพียงแต่ไม่สามารถจะรับประกันได้ว่า
จะมีการสลับผู้เล่นเล่นกันยังไงในการลงสนามนะครับ
แต่อดิโคก็ยังเสริมนะครับว่าสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะมาหรือไม่
ต้องรอยืนยันอีกครั้งนะครับเพราะว่าภรรยาของโรนโดเนี่ย
เตรียมที่จะคลอดลูกแฝดเดือนเมษายนแล้วก็ช่วงพฤษภาคมด้วยนะครับ
ขณะที่เจเก้นคอปกุญซือของลิเวอร์พูลเอง
ได้มีการยืนยันด้วยตัวเองเลยครับถึงการส่งนักเตะชุดใหญ่
มาร่วมการแข่งขันผ่านคลิปสัมภาษณ์ในงานแล้วก็ขอยืนยันด้วยตัวเองว่า
ลิเวอร์พูลจะเดินทางมาฟาดแข้งในศึกแดงเดือดในไทยนะครับ
เพื่อคว้าชัยชนะเหนือแมนยูให้ได้นะครับนอกจากนี้นะครับ
ก็มีการบัฟกันก่อนเกมของคุณวินิตนะครับแล้วก็คุณจิรยุทธ์นะครับ
คุณวินิตเองก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลคุณจิรายุทธท็อปคุณท็อปเนี่ยก็เป็นแฟนแฟนบอลแมนยูนะครับ
โดยคุณท็อปก็บอกว่ามีความรู้สึกลึกนะครับว่าแมนยูจะชนะ
ส่วนคุณวินิตเองก็สวนกลับทันทีนะครับว่า
คุณต้องไปฟังเจนคอปนะครับว่าเขาเองก็จะพาลิเวอร์พูลมา
เพื่อคว้าชัยชนะในเมืองไทยนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแมนยูไม่น่าน่าจะ ชนะแน่นอนเกมนี้นะครับ

ไงก็ ช้าก่อนเมื่อกี้ฟังคล็อปพูดป่ะ
เขาจะมาเก็บชัยชนะในเมืองไทย

ก็ยังได้ยืนยันผ่านเว็บไซต์ของสโมสรนะครับ